ดูแต่ละคลิปอู้หูสมจริงทั้งนั้นอะถ้าคุณผู้ชมไม่เชื่อให้ดูพร้อมๆกันก่อนค่ะ คือแบบเราซื้อของมาแพงค่ะเราก็ต้องถ่ายให้คุ้มค่ะ
ต้องแต่งให้สวยค่ะ เราต้องแต่งให้มันใช้ไรไปเลยค่ะนึกออกไหมคะสตินะคะสติค่ะ Special이 아니지. 한유라 normal이지 normal. ทั้งเต้นทั้งงับคำค่ะได้หมดเลยนะคะ โอ้ได้หมดเลยนะแต่ว่าคุณที่มันกลายเป็นดราม่าเนี่ย
บางคนเนี่ยบอกว่าเธอเต้นเหมือนกุ้งดีดบ้างบางคนบอกว่าพยายามอยากจะโชว์หรือเปล่า
แรงจนเสียภาพลักษณ์นางเอกนะคะเจอดราม่าช่วงรับโควิดแบบนี้
เจ้าตัวเปิดใจกับผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐออนไลน์ว่าไม่ซีเรียสอะไร
แต้วอยู่บ้านแต้วไม่ได้ทำอะไรเลยแต้วก็เลือกที่จะออกกำลังกาย
เลือกที่จะทำในสิ่งที่แต้วชอบแต้วก็ไม่ใช่คนที่แบบทำอะไรแล้วแต้วแบบเก่งมาแต่แรกเลยอะไรเงี้ย
มันดีกว่าว่าเราแบบไม่ทำเลยหรือว่ายอมแพ้เสียงวิพากษ์วิจารณ์

มีประโยคที่นักข่าวถามแต้วนะคะว่าอยากฝากอะไรถึงชาวเน็ตหรือเปล่า
บอกว่าอยากให้ชาวเน็ตดูแลสุขภาพตัวเองดี
อยากให้ชาวเน็ตใส่ใจเรื่องสุขภาพเป็นหลักสำคัญตอนนี้

พยายามหาอะไรที่เราทำแล้วจะมีความสุขนะคะ

ลองพยายามมองแง่บวกในช่วงเวลานี้ให้ได้นะจ๊ะ

เออเนี่ยคุณก็ทำได้เหมือนกันนะ